อย่างเหตุการณ์ที่มีหนุ่มไลน์แมนเขาไปจอดรถอยู่ริมถนน
แล้วก็เดินเข้าไปซื้อของให้กับลูกค้า
ออกมาจากร้านปุ๊บมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาชนโครมเข้าไป
บาดเจ็บสาหัสนะครับล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้วครับ

ปึ้งอย่างนี้เลยครับกระเด็นเลยอะ
ซึ่งคนที่ขี่รถเนี่ยนะเป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปีนะชื่อว่านายนัทชาแจ้งสว่างครับ
ก็ขี่รถย้อนสอนมาบนทางเท้าเลยแล้วก็ไปชนนายธนโชธกลมเกลี้ยงอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถไลน์แมนเพราะว่าเขาไปซื้อของให้กับลูกค้าที่บริเวณหน้าร้านหนึ่งรัดหน้ายอดผัก
ซื้อเสร็จปุ๊บออกมาโดนชนเลยบาดเจ็บเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณบนฟุตบาทนี่แหละนะครับ
ทางด้านของเทศกิจเองนะฮะอยู่ที่สำนักงานเขตบางบอน
ก็นำป้ายห้ามจอดห้ามขี่รถบนฟุตบาทบนทางเท้าเนี่ยไปติดเอาไว้แล้วนะนี่นี่นี่ป้ายนี้ นี่ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทติดอย่างนี้เลยเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยอืม
ห้ามเพื่อไม่ให้มีคนไปฝ่าฝืนนี่แหละ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเราต้องทำป้ายแบบนี้เพื่อบอกด้วย
นั่นสิมันควรจะรู้ใช่ไหม
ขณะที่ทีมข่าวเรากำลังบันทึกภาพอยู่นี่เลยครับ

หนุ่มเสื้อลายคนนี้ขี่รถสบายใจเฉิบบนทางเท้าย้อนสอนไปแบบนี้เลย
ไม่สนใจคำเตือนที่นักข่าวกำลังถ่ายภาพอยู่
ป้ายอาจจะติดหันหลังให้เขาหรือเปล่าเขาก็เลยไม่เห็น
ต้องติดอีกใช่ไหมให้มันชัดเจนกว่านี้ใช่ไหม

เมื่อกี้เห็นทะเบียนด้วยแต่ว่าเราขอเบอร์ภาพไว้

คุณธนโชธนะที่ถูกรถชนนะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบ
แถวแถวบางบ่อนนะฮะตอนนี้เนี่ยหัวเข่าทั้งสองข้างมีแผลแตก

ก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะก็เดินทางขับรถไปซื้อรัดหน้าให้กับลูกค้าที่ก็สั่งมาตามไลน์แมน
จังหวะซื้อเสร็จปุ๊บออกจากร้านจะไปขึ้นรถเพื่อขี่ออกไป
รถเขาเนี่ยจอดอยู่ริมถนนอย่างถูกต้อง
จู่คู่กรณีขี่ย้อนสอนมาบนฟุตบาทหรือทางเท้านี่แหละนะฮะ
ชนเข้าไปจนบาดเจ็บต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ดูข่าวสิฮะแตกเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุการณ์ คนที่ขี่ชนเนี่ยก็มาเยี่ยมแล้วสองครั้ง
แต่ว่าก็เป็น เด็กนะอายุสิบเก้าก็ไม่ได้ยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องของค่าเสียหายอะไรนะฮะ
เรื่องต้นคู่กรณีก็ให้ตัวเองรักษาตัวที่นี่แล้วก็ ใช้เงินค่าสินใหม่ทดแทนจาก
พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไปก่อนนะครับ
ด้านตำรวจสนบางขุนเทียนเองก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะให้เจ้าของคดีเดินทางไปสอบปากคำที่ คนเจ็บนะฮะที่โรงพยาบาล
แล้วก็ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ